ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่จะต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว

วันนี้นะครับครอบครัวที่ประสบกับวิกฤตอันหนักหน่วงนะครับเดินทางไกลมาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับด้วยความหวังที่จะรักษาดวงตาของเด็กชายวัยแปดขวบ
คุณยายวัยเจ็ดสิบเมื่อก่อนมีคุณตาอยู่ด้วยก็ยังพอพยุงกันไปได้
แต่หลังจากที่คุณตาจากไปคุณยายต้องแบกภาระอันหนักอึ้งไว้แต่เพียงผู้เดียว
กับหลานชายทั้งสองหลานชายกำลังจะเสียดวงตาไป
คุณยายทำทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งเสียหยาดเหงื่อทุกหยดบนร่างกาย
คุณยายก็ยอมทำเพื่อให้ดวงตาของหลานกลับมามองเห็น
เราไปชมภาพเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ

ฉันชื่อยายแก้ว อายุเจ็ดสิบปี เป็นยายของปองและเปียก

Yeah.

ว

จากเบี้ยเลี้ยงคนชะลา ได้เดือนละเจ็ดร้อยบาท
เป็นค่ารถของปองและเปียก
คนละสามร้อยบาทสองคนเป็นหกร้อยบาท
ทำตะก้าใส่ผักใบละห้าบาท

คิดถึงตากมาก
ร่วมชีวิตร่วมกันมาได้ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ตานี่รักหลานมากก็ไม่อยากให้ตาจากไป
บ้านหลังนี้เป็นฝีมือของตา
มองบ้านหลังนี้ก็ทำให้คิดถึงตา
ผมชื่อป๋องครับ อายุสิบปีครับ
ผมมีพี่น้องสองคนครับ เป็นคนโตครับ
กติยายเป็นคนทำกับข้าวให้กินครับ
แล้วถ้ายายไม่มีเวลาผมจะทำเองครับ

ผมชื่อเปี๊ยกครับ อายุแปดปีครับ
ผมเป็นสายตายาวทั้งสองข้างครับ
แต่ข้างหนึ่งมองไม่เห็นแล้วครับ

แล้วก็ต้องไปหาหมอตาครับ

ยายต้องเอาเงินมาเลี้ยงพวกผมครับ

มีผู้ชายหนึ่งคน

แม่ของปองเปี๊ยกเป็นลูกคนที่สาม

เขาออกไปจากบ้านสามปีกว่าแล้ว
ตอนเขาออกไปเขาไม่บอกใครเลย

บ่มียายก็มีเงินเท่าใดยายก็ให้หมดอะ
แม่ของปองเปี๊ยกโทรศัพท์มาบอกว่า
ดูน้องด้วยอยากจะไปทำงานที่กรุงเทพเนี่ย
ตกใจอะจนร้องไห้น่ะ
เสียใจคิดถึงลูกอะ ไปด้วยเหตุใดไม่รู้
รู้ว่าแม่เขามาทำงานในตัวเมืองที่เชียงใหม่
วันทุกวันศุกร์พ่อพาลูกไปตามแม่
ในตัวเมืองอะ ไปสามครั้งละ
พอรู้ที่พ่อของแม่ก็พาไปทุกวันศุกร์เลยครับ
แม่บอกว่าไม่ต้องมาอีกครับ

สามครั้งแม่ก็ ย้ายเลย
น้องก็ร้องไห้ตลอดว่าแม่ทำไมไม่กลับบ้านเนี่ย
ร้องไห้ครับร้องรักแม่ครับ

พ่อเด็กๆรออยู่หนึ่งปีอยู่ที่นี่

เออไปทำงานอยู่กับยายนะ

เดี๋ยวพอมาทุกอาทิตย์แหละ

โต๊ะอย่ามาเหอะ
ผมรักพ่อกับแม่ครับ
คิดถึงพ่อกับแม่มากครับ
ปองกับน้องเปี๊ยกร้องไห้จนตาบวมอะ
ยายสงสารหลานมาก
ไปด้วยกันไม่ได้เขาเลยต้องเลิกกัน พ่อใส่กางเกงตัวเดิมแล้วก็เดินออกจากบ้านไปพร้อมเสื้อผ้าครับ อยากให้พ่อกับแม่มาคืนดีกันและอยู่ที่บ้านครับ
เป็นลูกสาวของน้องสาวยายแก้วค่ะ

แล้วก็จะพยายามทดแทนความอบอุ่นที่มันขาดหายไป
แม้ว่าจะไม่เท่าแม่เขาก็ได้นิดหน่อยก็ยังดีค่ะ
หนูเป็นลูกพี่ลูกน้องของป๋องและเปียค่ะ
สงสารเปียกและป๋องค่ะหนูเลยอยากมาเล่นด้วยค่ะ
มีโรคสายตาเนี่ย ตามันเป็นต้อจีนเนี่ย
มันรักษาไม่ได้ไม่มีเงิน
เออรักษาหลานก่อนยายแก่แล้ว
พอรักษาหลานเป็นทุนการศึกษาหลานเหี่ยวก็อ้อ พอใจแล้ว
ถ้าผมมีเงินผมจะช่วยรักษายาย
เปียกรักยายครับ อยากให้ยาย
โตขึ้นผมจะดูแลยายและน้องเองครับผมสัญญา
และนี่ก็คือภาพเรื่องราวชีวิตนะครับของแม่เท่าวัยกว่าเจ็ดสิบปีที่หูตาของท่านก็ฝ้าฟางลงไปทุกวัน หวังที่จะมีดวงตาคู่น้อยๆของหลานชาย เพื่อที่จะเป็นแว่นสายตา
เพื่อที่จะพยุงยายเวลาที่ยายเดินไปไม่ถูก แต่บัดนี้ดวงตาคู่น้อยๆของหลานก็ใกล้จะมืดมิดลงทุกวัน
พวกเขาอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับ สวัสดีครับยายแก้วสวัสดีครับ
นับจากวันนั้นถึงวันนี้ กี่ปีแล้วครับที่แม่ของน้องป๋องและน้องเปี๊ยกไปโดยที่ไม่ได้ลา
ได้สามปีจะได้สี่ปีเมษานี่แล้ว
ทราบข่าวว่าเขามาอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่แล้ว
เขาไปตามใช่ไหมครับพ่อของเด็ก ค่ะ

เจอตั้งขาสามครั้งอย่างน้องๆเนาะ

หนูจำได้ไหมลูกว่าหนูไปเจอแม่ที่ไหน
ที่ช้างเผือกครับ
แล้วหนูชวนแม่กลับบ้านไหมลูก

แม่กลับบ้านไหม แล้วแม่ตอบหนูว่าไง
อย่ากลับมาอีก แม่จะต้องทำ
งาน ถ้าแม่ดูอยู่ หนูอยากจะบอกอะไรกับแม่ลูก แม่กลับบ้านนะครับ ผมคิดถึงครับ เปียกแล้วลูก
อยากจะบอกให้เขากลับบ้านมาอยู่กับลูกเขายายจะคงจะดีใจ
แต่ว่ายายจะเบาภาระอันไปหน่อย
นอนวันนอนคืนก็คิดถึงของแต่เขา
คิดถึงแต่ใบหน้าเขาอย่างเดียว แต่บ่หันตัวเขา
พอหลังจากแม่ไปแล้ว
เห็นบอกว่าพ่อซึมเศร้าไปนานมาก

อยู่ได้ตั้งปี แล้วเขาก็ตัดสินใจ ตัดสินใจ
เขาบอกไหมครับว่าเขาจะไปแล้ว เขาบอกกับยายว่ายังไง บอก
ให้หน่อยมันว่านะแล้วก็อีกบ่กี่วันผมจะกลับมา
ไหมครับ ทั้งหมดหายหายไว้ ตึงมีแล้ว
ก่อนพ่อจะไปพ่อบอกอะไรกับหนูบ้างลูก
พ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะไปทำงาน
หาเงินเลี้ยงพวกผมครับ

ถ้าพ่อดูอยู่หนูอยากบอกอะไรกับพ่อ
อยากบอกให้พ่อกลับมาบ้านครับ

ต้องเข้มแข็งนะลูกเป็นลูกผู้ชายนะครับ

แต่เงินนี่ก็คือค่ารถที่ส่งน้องไปโรงเรียนกัน

แล้วรายได้ที่ยายเอามาจาก
ทำตะก้าเนี่ยค่ะ
ยายทำตะก้าเนี่ยเปิ้น

วันละได้สิบห้าใบต่อวัน เป็นเงินค่าอา
ปวดหลังเหลือแรงยายก็หยุด วันหนึ่งก็ตีซะเจ็ดสิบห้าบาท

บางวันก็ไม่ถึง ไม่ถึง บาง
เคยอดข้าวไหมครับผมถามจริง

แล้วก็ยายก็ต้องขายข้าวหยุดไว้กินเลี้ยงหลานเหีย
ข้าวเนี่ยมีแต่กับข้าวเนี่ย
กับข้าวแต่ค่าขนมเขาค่ารถไปโรงเรียนเขาเนี่ยก่ะ

ยายมีโรคประจำตัวอะไรบ้างตอนนี้?
ปวดหลัง ความดัน ไขมันในเส้นเลือด
ปีสี่ศูนย์แล้วก็หายายตก เป็นรถยนต์น่ะ
ตกรถตกรถก็เลยมีผลมาถึงตรงนี้เลยหลังเหรอครับ

เห็นบอกว่าตาก็ไม่ค่อยจะดีแล้วข้างไหนครับ

เขาบอกเปิ้ลบอกว่าจะพาแล้วยายบ่ยอมพา
ผ่าแล้วไม่มีใคร เลี้ยงเด็กเนี่ยค่ะ
ก็เปี๊ยกเป็นห่วงยายไหมลูก
เป็นห่วงครับ ห่วงเรื่องตากับเรื่องไขมันครับ

พี่เยานี้ก็คือลูกพี่ลูกน้อง

เห็นเด็กสองคนนี้ตั้งแต่กี่ขวบครับ

กับเปี๊ยกเป็นยังไงบ้างครับนิสัยเขาเป็นยังไงบ้าง?
ก็เป็นเด็กดีอะค่ะ เพราะสงสารค่ะ เขาไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่ค่ะ
ฝากด้วยนะครับอย่าทิ้งแกนะ

เอื้อหนุนนี่ก็คือลูกสาวของพี่เยา
เขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเหมือนกันใช่ไหมฮะสรุปก็เป็นเครือญาติกัน

ช่วยกันทำการบ้านไหมเวลากลับจากโรงเรียนนะลูก

ตอนนี้ที่เจอกับวิกฤตในชีวิตของเรา
เนี่ยครับครอบครัวของเราที่เจอปัญหาหนักมากเลยตอนนี้
คืออะไรจ๊ะยาย ทุกข์ก็ทุกข์นี่เงินน่ะกะ มีแต่เงินก็จะ
ยายอยากได้เงินสักก้อนหนึ่ง

เปี๊ยกใช่ไหมลูกน้องเปี๊ยกหนูเป็นอะไรมั่งตอนนี้
อาการหนูเป็นยังไงบ้างลูก ตาข้างไหนที่มีปัญหาลูก

เห็นข้างซ้ายแต่ข้างขวาหนูมอง

แต่ข้างขวานี่ที่ว่าเริ่มมีปัญหาใช่ไหมลูก

เห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าแว่นตาตกลงไป

จะมีในเรื่องของสายตายาว

แล้วก็เรื่องสมาธิสั้นถูกไหมลูก
ที่ต้องรีบรักษาโดยด่วนในตอนนี้

ถ้าเผื่อว่ายายได้ทุนไปต่อชีวิตในวันนี้
เงินก้อนนี้ยายตั้งใจว่าจะไปทำอะไรก่อน

แล้วก็เอาเป็นทุนการศึกษาหลานให้ตา

แล้วคิดรักษาดวงตาของตัวเองไหมเล่า

ถ้ามันยังได้นักได้หนากับยายก็จะคิดอยู่

ก็เลยต้องมาในรายการของเราในวันนี้ถูกไหมจ๊ะยาย

จากจังหวัดเชียงใหม่ที่เดินทางมา
ในรายการเกมต่อชีวิตของเราในวันนี้

ความหวังก็คือให้น้องเปี๊ยกนั้น
มีสายตาเป็นปกตินะครับ
เพื่อที่จะได้อยู่ดูแลซึ่งกันและกันในระยะยาว
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายแก้วนะครับ
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
จะคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ปัจจุบันมีเหรียญและธนบัตรที่เราใช้หมุนเวียนในชีวิตประจำวัน
รวมกันอยู่กี่ชนิดราคาครับ